เหตุการณ์ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะผู้ชายคนหนึ่งอายุห้าสิบเอ็ดปีและคิดดี
คุณผู้ชมสุดท้ายแล้วโดนตำรวจรวบตัวได้ค่ะ

ผู้ชายคนนี้ไปก่อเหตุคือ
งัดบ้านของผู้รับเหมาท่านหนึ่งแล้วก็ไปเอาถังสีมาสองถัง
กะว่าจะเอาถังสีไปทาบ้านให้กับนายจ้าง
ที่ให้ที่หลับที่นอนเขาที่ให้งานเขาอีกหลังหนึ่ง
แล้วไปขโมยพระเครื่องต่างสุดท้ายโดนตำรวจรวบตัวได้นะคะ
เป็นผลงานของตำรวจสพเมืองอุดรธานีค่ะ
คือตำรวจนี้ได้รับแจ้งจากคุณวิไลบุญมีประเสริฐผู้รับเหมาก่อสร้างบอกว่า
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ขณะที่ออกไปทำงานรับเหมาก่อสร้างบ้านจัดสรร
ปรากฏว่าตอนออกไปเนี่ยมีคนร้ายย่องมางัดประตู
ขโมยพระบูชาหนึ่งองค์พระเครื่องสามองค์สีทาบ้านสองถัง
สายไฟฟ้าหนึ่งม้วนและเครื่องมือช่างอีกหลายรายการ
มูลค่ากว่าสองหมื่นบาทหลบหนีไปค่ะ
ต่อมาตำรวจนะคะทำงานไวมากไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
สามารถจับภาพได้นะคะคนร้ายเป็นชาย
คอควายขอไข่วแหวนเจ็ดหกสามอุดรธานีนี่
คุณผู้ชมดูนะขนถังสีไปสองถังแบบนี้
พรุงพลังแบบนี้นะคะแล้วก็เห็นไหม ตะกร้าด้านหน้า
มีถุงปุ๋ยวางอยู่คาดว่าในนั้นแหละค่ะ
จะใส่ทรัพย์สินที่ขโมยไปและจากการสืบสวนสอบสวน
ทราบว่าคนร้ายก็คือนายวิเชียนสมบูรณ์อายุห้าสิบเอ็ดปีนะคะ
สุดท้ายแล้วตำรวจสพเมืองอุดรธานีค่ะ
สามารถตามไปรวบตัวนายวิเชียนได้นะคะ
พร้อมกับของกลางอีกหลายรายการแล้วก็นำตัวมาสอบปากคำที่โรงพัก
นายวิเชียนผู้ต้องหาให้การบอกว่าเขาเคยถูกตำรวจจับกลุ่ม
ในข้อหาคือครอบครองยาบ้าคดียาเสพติดแล้วก็คดีรับซื้อของโจร
เพิ่งจะพ้นโทษออกมาจากคุกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็เลยตอนนั้นไม่มีงานทำ
กลับมาขอทำงานกับนายจ้างผู้รับเหมาคนเก่า นายจ้างคนเก่าก็ใจดีนะคะ
รับเข้าทำงานแล้วก็พาไปรับเหมาที่กรุงเทพได้ค่าแรงวันละสี่ร้อยบาท
ต่อมาค่ะพ่อของนายจ้างเนี่ยก็คืออายุแปดสิบปีแล้วนะคะท่านป่วย
นายจ้างก็เลยพากันกลับมาที่จังหวัดอุดรธานีแล้วก็เอาล่ะไหนๆก็เคยอยู่ด้วยกันแล้ว
ก็ให้อยู่ด้วยกันที่บ้านนั่นแหละตนก็ไปเห็นว่าบ้านของนายจ้างเนี่ย
เอ้ามันจะมีบางส่วนที่ยังทาสีไม่แล้วเสร็จก็เลยคิดดีค่ะ
อยากจะกระตันยูตอบแทนบุญคุณนายจ้าง อยากจะช่วยทาสีให้แล้วเสร็จครับ
ทีนี้สีจะไปเอาจากไหนอะวันเกิดเหตุค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์ของนายจ้างนี่แหละไปหาเพื่อน
เพื่อจะขอสีมาทาบ้านให้กับนายจ้างแต่ปรากฏว่าเพื่อนไม่อยู่
ตอนนั้นก็ปวดอุจจาระด้วยก็เลยจอดรถเข้าไปถ่ายหนักในป่า
ป่าเนี่ยอยู่ตรงข้ามกับบ้านเช่าของผู้เสียหายจังหวะนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
มันจะมีมันดำกับมันขาวใช่ไหมร่างกายของเราเนี่ยนะ
มารดำก็ พูดว่า เออสีถังสีอยู่เนี่ย มารดำพูดว่าไง
อยู่หน้าหอพักเดินข้ามไปเอาดีกว่าแล้วพอเข้าไปที่บ้านเนี่ย
ปรากฏว่าไม่มีคนอยู่บ้านด้วยพี่เบิร์ต ก็เลยตัดสินใจมารดำค่ะ อ่า
งัดเข้าไปไปขนทรัพย์สินแล้วก็นำถังสีสองถังออกมา
จะไปทาบ้านนายจ้างเพื่อตอบแทนบุญคุณและแสดงความกระตันยูกะตะเวที
ไม่ยอมไม่รอฟังมารขาวเลยเหรอ มารขาวตอนนั้นมารขาวตัวเล็กไปเลยค่ะ
มันดำตัวใหญ่กว่านะก็เลยสุดท้ายก่อเหตุนี้ขึ้นนะคะ
นายจ้างคือสุดท้ายแล้วตำรวจเองก็แจ้งข้อหาคือลักทรัพย์
แล้วก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ ครับ